คุณผู้ชมลองฟังเรื่องราวเหตุการณ์แบบนี้หน่อยนะคะ
คือหลายคนฟังแล้วก็แสดงความคิดเห็นว่าโอ้โหเห็นใจจังเลย
ฟังแล้วก็เศร้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เธอมีอาการป่วยเรื้อรังนะคะ
ต้องมารักษาที่กรุงเทพเป็นเวลาสิบปีแล้ว
คือไปมาไปมาต้องมาคอยรักษาอยู่แบบนี้
รักษาเสร็จเธอจะนั่งรถทัวร์กลับบ้านคือที่จังหวัดเพชรชบูรณ
ปรากฏว่าคนขับรถทัวร์พอเห็นเธอคือเธอเป็นผู้พิการ
เธอก็มีเหมือนเป็นโรคผิวหนังอะไรแบบนี้ค่ะ
พอเห็นปุ๊บคนขับรถบอกไม่ได้ไม่ให้ขึ้น
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยบอกว่าผู้โดยสารข้างบนเขาไม่ยอมให้ขึ้น
เขารังเกียจคุณเขากลัวคุณมีโควิด๑๙

ต่อหน้าแบบนี้แล้วอัดคลิปต่อหน้าแบบนี้
คุณเชื่อไหมเธอนั่งร้องไห้อยู่ตรงบันไดแล้วต้องไปคืนตัว
ลองดูคลิปนี้หน่อยค่ะ หนูจะกลับรถหนูจะกลับเพชรบูรณ์
หนูไปก็ไม่ต้องถ่าย นี่เหรอคะคนทำ
หนูเพิ่งมาจากเพชรบูรณ์
มื่อวาน หนูเดิน หนูเดินทางมาเพื่อจะมาปลูกหอ แล้วหนูจะเดิน ทางกลับเพชรบูรณ์วันนี้
แต่พนักงานรถไม่ให้หนูขึ้นรถหนูซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อย

หนูก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา เพราะอะไรอะ คนอื่นเขาขึ้นรถได้หมด แต่หนูทำไมถึงหนูขึ้นรถไม่ได้
คลิปเมื่อเบรกที่แล้วที่อ่านไปที่มีคนต่างด้าว
มาขอบคุณคนไทยนี่มันช่างย้อนแย้งกันเหมือนกันนะเธอถามคำถามเดียวเลยว่าทำไมเธอต้องถูกกระทำแบบนี้เธอการที่เธอป่วยมันผิด
มากเหรอ เป็นโรคเรื้อรัง
มาถ่ายรูปแบบนี้จริงถ้าเธอไม่ยินยอมไม่ถ่ายแล้วถ่ายรูปไปแบบนี้แจ้งความได้นะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ มัน ผิดกฎหมายนะ เธอบอกว่าเธอนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงบันไดตรงข้ามรถทัวร์จนเห็นรถทัวร์เคลื่อนออกไปเนี่ย สุดท้ายเธอก็ต้องไปคืนตั๋วแล้วก็สือ
เป็นสิบปีแล้วเพื่อรักษาอาการป่วยเรื้อรังของเธอซึ่งมันไม่ใช่โรคติดต่อแล้วเธอก็เป็นผู้พิการประเภทสาม
ก็คือมีร่างกายที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปกติ

ว่าเธอจะถูกกระทำด้วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแบบนี้

ส่วนใหญ่คือแสดงความเป็นห่วงว่าเธอโอเคไหม
สภาพกายสภาพจิตใจไหวหรือเปล่า
แล้วก็เข้ามาสอบถามเลยนะคะว่า
รถเป็นยังไงตอนนี้ถึงไหนแล้วได้ขึ้นรถหรือยัง
เธอก็มาโพสต์อีกรอบนึงนะคะว่าเธอได้ขึ้นรถ
ลงหล่มเก่าแล้วออกจากหมอชิดสองทุ่ม
ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกันแชร์
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้นะคะ
เธอชื่อนางสาวเจนจิตเสนานุษย์อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
เนี่ยค่ะเธอคือผู้หญิงผมยาวที่นั่งตรงกลางเนี่ยนะคะ

ซื้อตัวล่วงหน้าแบบไปกลับเอาไว้เพราะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลสิริราช

แต่ขากลับเนี่ยเธอเดินไปขึ้นรถแล้วก็ยื่นบัตรให้พนักงานหญิงบนรถทัวร์

พนักงานหญิงก็ถามว่าซื้อตัวได้ที่นั่งชั้นบนเลยเหรอมันขึ้นลำบากนะ
เธอก็บอกว่าก็ชั้นล่างมันเต็มอะ
เธอก็ค่อยก้าวเท้าขึ้นบันไดขั้นแรก
กำลังจะก้าวขึ้นไปเพื่อจะขึ้นไปที่ชั้นสองของรถทัวร์
อยู่คนขับรถที่กำลังยกกระเป๋าค่ะ
หันมาเห็นเธอก็เดินมาหาแล้วก็ถามว่า เขาเป็นอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

พนักงานหญิงก็เลยบอกไปว่าอ๋อน้องเขาเป็นแผลเดินไม่ค่อยไหว
คนขับรถทัวร์เลยบอกว่างั้นให้เธอลงไปนั่งรอข้างล่างนอกรถ

เธอก็เข้าใจว่าอ๋อก็คงจะเป็นเจ้าหน้าที่อสมอาสาสมัครตรวจโควิด สิบเก้า ละมั้ง

แล้วอยู่คนขับเดินมาหาเธอแล้วพูดกับเธอว่าไงรู้ไหมคะ

เธอบอกว่าเธอไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่
คนขับพูดจาแบบนี้กับเธอเอาไว้

แล้วก็เอาตัวไปคืนแล้วก็เลยต้องไปซื้อตัวใหม่

คือขาเธอก็จะค่อนข้างรีบเล็กหน่อย

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ไม่มีใครควรถูกกระทำ

เธออยากให้สังคมรับรู้ว่า

คุณต้องบริการทุกคนให้เท่าเทียมกันนะ

คุณเองก็บอกว่าอยากจะได้รับการให้เกียรติ
แล้วทำไมคุณถึงทำกับเขาแบบนี้

หรือให้พี่คุณลุงคนนั้นตกงาน
หนูแค่อยากพูดว่าให้สังคมรับรู้ว่า

ความจะให้การบริการ

เนี่ยคือโรคเซลล์ผิวหนังบกพร่อง

ซึ่งเธอเป็นแต่เกิดแล้วอะค่ะมันไม่ได้เป็นโรคติดต่อร้ายแรง

กับกรุงเทพก็คือไปหาหมอที่โรงพยาบาลสิริราชนี่แหละ
ซึ่งด้วยอาการป่วยของเธอด้วยความพิการของเธอเอง
เธอก็ใช้ชีวิตและมีความลำบากในเรื่องการเดินทางอยู่แล้ว
ลำบากกายไม่ว่ายังต้องมานั่งลำบากใจกับคนแบบนี้
คนขับรถทัวร์คนนี้ที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้อีก
เธออยากจะขอวิงวอนนะคะ
ถ้าใครเห็นคนป่วยที่เป็นโรคผิวหนังแบบที่เธอเป็นเนี่ย

หนึ่งมันไม่ใช่โรคติดต่อและสอง

สิ่งที่เธอทำได้คือเธอต้องอยู่กับมันรักษามัน

คนอื่นก็ควรจะต้องเข้าใจเธอด้วยเหมือนกัน

อย่างน้อยถ้าไม่ให้กำลังใจก็ให้ความเข้าใจ

เรื่องนี้บขศออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบรถคันก่อเหตุเป็นรถบริษัท
เพชรประเสริฐทัวร์จำกัดเส้นทางกรุงเทพหล่มศักดิ์
และเขาทำผิดจริง
มีการสั่งลงโทษค่ะปรับตามระเบียบบริษัท
ฐานไม่ควบคุมพนักงานรถร่วมให้ปฏิบัติตามระเบียบของบริษัท

ให้ผู้โดยสารที่ชำระค่าโดยสารถูกต้อง
ต้องลงจากรถก่อนถึงจุดหมายปลายทาง
ปรับ สองพัน บาท
บันทึกว่ากล่าวตักเตือนให้ผู้ประกอบการ
ลงลายมือรับทราบบทลงโทษและห้ามกระทำผิดเช่นนี้อีกบขสก็ติดต่อไปยังผู้ร้องเรียนเพื่อแจ้งผลการดำเนินการและบทลงโทษแล้วนะคะซึ่งผู้ประกอบการบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปพบกับนางสาวเจนจิตคนนี้แหละ
เพื่อจะไปขอโทษและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ต้องเอาคนขับรถทัวร์คนนั้นมาด้วยนะคะ

บางคนเกิดมาแตกต่างกันแต่ทุกคนเป็นคนเท่าเทียมกัน
แล้วก็ไม่รังเกียจกัน ถูกต้องค่ะ